ไปดูกันหน่อยเรื่องของรถบรรทุกที่จอดอยู่ริมทาง

แล้วชอบไปชนท้ายรถพ่วงบ้างรถบรรทุกบ้าง

ดูกันหน่อยในเหตุการณ์นี้เขาบอกมาอย่างแรงเลยค่ะ

เต็มๆ
โอ้โหแล้วดูสภาพคือถ้าเกิดว่าเห็นว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ด้านหน้า
อัดเข้าไปอยู่ตรงท้ายรถแบบนั้น

ตอนที่มอเตอร์ไซคันนี้วิ่งมาด้วยความเร็วดูดิ

เนี่ยจอดอยู่ข้างทางแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสชนบุรีค่ะ
ที่ตะมนต์บ้านสวนเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นี่เอง
เจ้าหน้าที่นะทั้งตำรวจสภ.เมืองชลบุรีกู้ภัยนะคะก็เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
นั่นแหละค่ะดูดิสภาพคุณเลือดไหลอาบเลยอะ
มอเตอร์ไซคันนี้นะคะชนอัดติดคาท้ายรถหกล้อ
แล้วคนขี่ก็คือนางสาวนัทธมนต์แสนสิทธิ์อายุ
แผลชะกันเลยแล้วเธอเนี่ยหมดสติด้วยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่พยายามเรียกพยายามปลุกแต่เธอไม่ตื่น
ใกล้ใกล้กันกับตัวเธอเนี่ยยังพบกับแว่นสายตานะคะ
น่าจะเป็นแว่นสายตาสั้นตกอยู่ใกล้ด้วย
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีเร่งด่วนค่ะ
สอบถามคนขับรถบรรทุกหกล้อคันที่จอดอยู่ตรงนี้
นายประนบบุญอบอายุสามสิบปี
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาขับรถมาจากนิคมปิ่นทอง
กำลังจะไปที่พระนครศรีอยุธยา
มาถึงตรงนี้มาจอดรถเพราะอะไรเขาจะลงไปกินข้าว
ยังไม่ทันได้กินเลยคุณนักข่าว
มีรถนี่แหละมอเตอร์ไซคันนี้มาชนรถผมอย่างจัง
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องรอสอบสวนคนเจ็บนะ

แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปดูกล้องเนี่ยเพราะมันมีกล้องจับภาพได้ใช่ไหม
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปล่ะค่ะ